ท่านผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่พระนครศรียุธยานะฮะ
ถูกคนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์ไปนะครับ
ก็ไปกับพี่ชายนะหลังจากที่รู้เบาะแสว่า

ไปซุ่มดักรออยู่ แล้วเจอจริงนะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะ ใช่
ตอนที่เจอคนร้ายแล้วคนร้ายจะหนีอีกนะครับ

เดินจอดจอดจอดจอดจอด นั่นเดินไปเดิน จอดจอดจอดจอดจอด
การ ลงเลยลงล็อกเลย พี่พี่ตำรวจไปแล้วค่ะ ลงไปแล้วพี่นะ พี่คะพี่คะพี่คะ พี่คะพี่คะ พี่บอยอยู่เฉยๆก่อนไม่ใช่รถอาจจะไม่ใช่รถเราอยู่เฉยๆให้ตำรวจคุย

พาตำรวจมาด้วย นะครับเจ้าของรถนี่เขาก็สติดีนะ ใช่ค่ะ
จริงบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำร้ายอะไรเขาขอดูรถก่อนว่าใช่ของเราไหม
เพราะว่าพี่ชายไปล็อกคอไว้แล้วค่ะนะสุดท้ายก็ใช่จริงนั่นแหละนะ
คนร้ายที่แรกยังบอกนี่รถผมนะ นี่ฮะ คนร้ายก็ทำเป็นนิ่งนะ
ทีแรกจะหนีอยู่แล้วขึ้นคล่อมรถจะขี่หนีอยู่แล้วนะครับโอ้โหนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ไปเจอโจรแสบนะฮะคือก่อนหน้านี้ เจ้าของรถกับพี่ชายมาดักซุ่มอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่แล้ว
แต่คนร้ายยังไม่มาสักทีไม่กลับบ้านสักทีนะฮะวันนี้มาดักเจอพอดีครับ
ถูกคนร้ายขโมยมาตั้งแต่คืนยี่สิบเจ็ดตุลาคมค่ะคือคืนวันนั้นเนี่ย
พี่ชายของเธอเอารถออกไปหาปลาแถวถนนเลี่ยงเมืองสะพานสามห้าหกนะฮะ
ก็จอดรถเอาไว้บนสะพานแล้วก็เสียบกุญแจคาไว้ มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์มา
ทำทีมาขอยืมไฟแชคพี่ชายนะฮะพี่ชายก็ตอนนั้นก็เผลอนะครับ
คนที่มาแล้วก็ซ้อนท้ายมาเนี่ย ก็เลยกระโดดกระโดดไปคล่อมรถจักรยานยนต์นะครับ
พี่ชายเสียบกุญแจคาไว้แล้วก็ขี่หลบหนีไปเลย
คือตอนนั้นที่ไอ้คนที่นั่งซ้อนท้ายแล้วลงไปขี่จักรยานยนต์ของเธอที่พี่ชายไปหาปลาหนีไปเนี่ย
แต่พี่ชายตะคุบตัวไอ้คนที่มาด้วยไว้ได้ ที่ทำทีมาแบบขอยืมไฟแช็กหน่อยนะครับ ค่ะ
แล้วเอาตัวไปส่งตำรวจสพพระนครศรีธุยานะฮะ
ก็สอบปากคำจนรู้ว่าไอ้คนที่ขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ยชื่อต้องนะ
แต่ยังไม่รู้ชื่อนามสกุลจริงบ้านเนี่ยอยู่แถวตะมนต์บ้านใหม่
อำเภอพระนครศรีธุยานะครับ วันรุ่งขึ้นเธอก็โพสต์ประกาศตามหารถ
แล้วมีคนแจ้งเบาะแสว่าอ๋อชื่อต้องเหรอบ้านอยู่ตำบลบ้านใหม่ใช่ไหม
นี่เห็นเลยนะรถจักรยานยนต์แบบนี้แบบเนี้ยเธอกับพี่ชายก็ไปซุ่มดู
แต่ไม่เจอวันนั้นพากันกลับ กระทั่งศุกร์ที่สามสิบ
กลับไปซุ่มดูอีกครั้งคราวนี้เจอจังนะฮะเจอจังนะครับ
ต้องเนี่ยขี่จักรยานยนต์เข้ามาที่บ้านของตัวเอง
ก็โทรแจ้งตำรวจนะตำรวจก็กำลังจะมา
แต่ตอนนั้นพี่ชายบอกไม่ทันแล้วเดี๋ยวเกิดตำรวจมาไม่ถึงแล้ว
นี่ไปก่อนยุ่งก็เลยไปล็อกคอไว้อย่างนี้นะฮะ
ตำรวจมาถึงพอดีครับก็ถามถามว่าชื่ออะไรบอกชื่อต้องกรวิทย์
แต่เขาโวยวายว่านี่คือรถจักรยานยนต์ของเขา
ชื่อต้องฮะ ชื่อจริงกรวิทย์แต่นี่รถผมครับ
อ้างว่ารถตัวเอง ใช่ตำรวจเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวตรวจสอบพวก
ทะบงทะเบียนหมายเลขตัวถังรถอ้าว งานเข้าฮะ นี่มันของผู้เสียหายเขา
อ่าไม่ใช่ของกรวิทย์เลยค่ะก็ต้องก็เรียบร้อยฮะ
ต้องก็ไปอยู่กับเพื่อนฮะก็ต้องโทษคดีร่วมกันลักทรัพย์ไปอืม